ในช่วงรู้ก่อนร้อนหนาวกับข่าวเช้าไทยรัฐวันนี้
ดิฉันอยู่บนชายหาดเกาะกระดานจังหวัดตรังค่ะ
ซึ่งด้านหลังจะเห็นว่าเป็นชายหาดที่สวยที่สุด
จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
สัญญาณหายค่ะ เอ๊ะโอ้สัญญาณหายไปไหนโอ้

สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแหมชายหาดก็เหมือนจะอากาศดีนะ
แต่สัญญาณหายไปไหนโอ๊ย เมฆเริ่มมาค่ะ
นี่อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้สัญญาณขาดหายไปก็ได้
เดี๋ยวดิฉันบอกว่าจะรายงานเข้าไปอีกที

คุณผู้ชมมาเที่ยวแบบนี้แหมอากาศร้อนจังเลยค่ะ
แดงแป๊ดแป๋ขนาดนี้ค่ะสามสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไปในตรงนี้
ตรงนี้ค่ะเป็นอากาศที่อุณหภูมินะ
ถ้าวัดได้สี่สิบองศาเซลเซียสขึ้นไป
แต่ถ้าดัชนีความร้อนวันนี้ก็นู่นเลยค่ะ
พุ่งทะลุห้าสิบองศาเซลเซียส
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีน
ค่อยถอยกลับไปถอยกลับไปถอยหลังกลับประเทศไป
และหย่อมความร้อนกลับเข้ามาอีกแล้วค่ะ
กลับมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศ

และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดพาเอาความชื้นเข้าไป
กลายเป็นความร้อนอบอ้าว

แต่ให้สังเกตพื้นที่ตรงนี้

แต่พอช่วงเที่ยงขึ้นฝั่งค่ะ
กลายเป็นฝนและจะตกค่อนข้างนานนะคะ
เที่ยงจนถึงช่วงเย็นได้เลย
แบบนี้ควรระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ว้ายคลื่นพอฝนมาคลื่นก็มาด้วยนะคะโดยเฉพาะพื้นที่อ่าว
ไทยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเราจะเห็นคลื่นสูงเท่านี้แต่ตอนนี้ สูงขึ้นมาถึงนี่แล้วค่ะ
เกือบทั้งอ่าวแล้วค่ะจุดไหนที่มีฝนนะคะ

เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งช่วงนี้ค่ะ